ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมนะครับ
ที่นั่นเขาบอกว่ามีคนเนี่ยถูกรางวัลจากการไปขอ
ขอพระเงินพระทองโอ้โห

อะไรจะขนาดนั้น

การันตีได้จากไข่ไก่มาเป็นหมื่นฟองนะครับ

นี่คือภาพบรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรี

ข้าวสารก็ขาวส้มโอนั้นเหล้าก็หวาน
เพลงอะไรของคุณเนี่ย นี่คำขวัญหรืออะไรคะคุณ หรือยังไง
จังหวัดนครปฐมไงกลัวนึกไม่ออก
นี่ไปที่บริเวณหน้าพระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัด
โอ้โหเขาบอกว่าเต็มไปด้วยไข่ไก่
สดกว่าสองหมื่นฟองอย่างที่ผมบอกไป

หลังจากที่มีผู้ที่ดวงดี
มาขอโชคขอลาบจากพระพุทธรูปแล้วกลับไปได้โชค
ถูกรางวัลลอตเตอรี่หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลกว่า
สี่สิบใบอะ ตายแล้วไม่ได้บอกว่าถูกเลขท้ายสองตัวสามตัวนะ

แต่สี่สิบใบเนี่ยถ้าเกิดสองตัวคูณไปก็

แต่ก่อนอื่นพาไปรู้จักกับผู้โชคดีคนนี้
นั่นก็คือนางสาวมาลัยวันพิมพ์น้อยเป็นคนสมุทรสาครฮะ
มากราบไหว้ถึงที่นครปฐมเลยนะ
เธอก็เล่าว่าก่อนหน้าที่จะถึงวันประกาศ
ผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลสองวัน
เธอนั้นเดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์เพื่อกราบไหว้
องค์หลวงพ่อพระเงินพระทองโดยตนเองได้อธิษฐานขอพรให้ได้รับโชค
หากได้ดังหวังที่หวังเอาไว้แล้วก็จะกลับมาแก้บน
หลังจากขอพรเสร็จทำไงรู้ไหม หยิบธนบัตรใบละยี่สิบบาทขึ้นมา ทำยังไงคะ
หยิบมาสองใบ ถวายวางไว้บนหน้าตักของพระเงินพระทอง
แล้วในช่วงเวลานั้นเกิดอะไรขึ้นพระอาจารย์แป๊ะเกจิชื่อดังเดินผ่านมาพอดี
พอเห็นปั๊บท่านหยิบขึ้นมาเลยหนึ่งใบหยิบคืนให้กับคุณผู้หญิงคนนี้
แล้วก็บอกว่าทำใบเดียวพอส่วนอีกใบเก็บเอาไว้เป็นเงินขวัญถุง
ผู้หญิงคนนี้บอกเลยนะหยิบใบนั้นกลับมาปุ๊บจากพระอาจารย์แป๊ะ
ก็ไปดูครับว่าเลขในธนบัตรมันมีเลขท้ายอะไรปรากฏว่ามันเป็นเลขท้ายสี่หก
มีแผงลอตเตอรี่วางขายอยู่หน้าวัด เอาไปลองฟังเสียงกันหน่อย เพียบเลย
อยากทำบุญนะคะคือว่า ให้พระเงินพระทองใบหนึ่งแล้วเราก็เอากลับคืนมาใบหนึ่ง
ค่ะแต่มันเป็นตัวนี้ เอามาดูแล้วคือก็เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่
นี่ไงโชว์ให้ดูด้วยชัดเลย โอ้โห ธนบัตรนำโชคยังอยู่เลยนะ
เธอบอกว่าเธอซื้อไปทั้งหมดสี่สิบใบเท่านั้นไม่พอ
คนมันดวงดีจริงคือถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวอีกห้าใบ
โอ้โหอ่านข่าวไปก็ตาร้อนเผาไป
คือเนี่ยเลขท้ายสี่หกเนี่ยค่ะถูกไปแล้วนะสี่สิบใบ
และในชุดนั้นยังมีเลขหน้าพ่วงอีกเหรอเออห้าใบตายแล้ว
อิจฉาตาร้อนเผ่าบอกเลยว่ารับทรัพย์แบบเต็มนะครับ
อย่างไรก็ตามอ่านให้ฟังอย่างนี้อย่าได้เชื่อหมดทุกอย่างที่เราเล่าไป
เพราะว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เป็นเรื่องของดวงใครดวงเขา
ถึงจังหวะที่พี่เขาจะได้โชคได้ลาบก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะพึงได้ไปนะคุณ

แต่จริงวัดนี้เนี่ยคนก็มาแก้บนกันเยอะ
เพราะว่าเราจะเห็นของแก้บนเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่เอ่ยหัวหมูเอ่ยอะไรแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ว่าทางวัดเนี่ยเขาก็จะนำไข่ไก่ทั้งหมดไปบริจาคให้กับในชุมชน
หรือว่าตามโรงเรียนตามโรงพยาบาลต่างอีกทอดหนึ่ง
เพราะฉะนั้นแล้วคุณไปทำบุญเนี่ยคุณก็ได้ทำทานไปด้วยนะ
นี่แหละเป็นอีกหนึ่งกุศลหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจอย่างน้อย
ก็ไปเข้าวัดทำบุญเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต
กลับมามีโชคมีลาบด้วยเห็นไหม

แต่เลขเก็บไว้ตลอดเลยแต่ไม่เคยดูเลยอะ
ลองดู ลองดูลองดูนะ ลองกลับไปดู แน่
เดี๋ยวไปดูเลยได้ไหมตอนนี้รู้สึกร้อนใจ